มาติดตามกีฬาในบ้านเรากันบ้างนะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่น
เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
มีการประกาศรางวัลรวม สิบสาม ประเภท

ซึ่งได้รางวัลนี้เป็นปีที่สี่ติดต่อกันแล้ว
ส่วนรางวัลนักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นนะครับตกเป็นของกันตพลหวังเจริญนะครับ
กีฬาแบตมินตันแล้วก็รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าทางกีฬานะครับ
จำนวนหนึ่งรางวัลได้แก่โค้ชเชหรือว่าเชยองซ็อกนะครับ
ผู้ฝึกสอนกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย รางวัลประเภททีมกีฬาดีเด่นนะครับ
เป็นของแบตมินตันคู่ผสมคู่มือหนึ่งของโลกนะครับ
บาสเดชาพลโพวรานุเคราะห์กับปอป้อซับซีรีแต้รัตนาชัยนะครับ
แต่ว่ายังติดแข่งขันอยู่แล้วก็อีกคนอีกทีมนึงนะครับ
ก็คือฟุตซอลชายทีมชาติไทยที่เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับ
ปิดท้ายที่ บังหมาดนะครับ
สามารถมะลูลีมนะครับนายกสมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติ
เปิดตัวคณะกรรมการบริหารอย่างเป็นทางการ
ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
เป็นประธานพร้อมใช้ลานคนเมืองให้จัดมวยไทย
เพื่อส่งเสริมเผยแพร่ศิลปะมวยไทยไปสู่ระดับนานาชาตินะครับ
โดยสมาคมวางนโยบายเรื่องสำคัญก็คือ
การดูแลให้สวัสดิการแก่นักมวย
ซึ่งถือว่าอาชีพมวยเป็นอีกอาชีพหนึ่ง

เพราะว่านักมวยเหล่านี้เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติครับ